สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้าน
สมอง เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย รถยนต์นิสสันนาวาร่า
ใหม่ ผมผมเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้สื่อทุกคนอยู่

เดี๋ยวคุณอยากทำนี่นะมีหนังสือมาแล้ว

ศูนย์ของคุณคุณออกไปนี่พื้นที่เอกชนนะผมผม

กันเอาไว้กันเอาไว้ ชุดหนึ่งนะใครกระชากผม ใครกระชากตัวผม อย่าแตะ พี่ยืนดู พี่ยืนดูยืนดูเลย

ไม่เห็นนะเดี๋ยวคุณเอาอะไรใส่รถผมเข้าไปล่ะ ฮะสื่อช่วยดูด้วยช่วย โอเคครับอ่า
ตรวจสอบด้วยเดี๋ยวอะไรใส่รถผม เอาให้ผมเห็นด้วย รอไป
ให้ผมเห็นดิให้ผมเห็นให้ผมเห็นอยู่ในสายตา ต้องให้ผมเห็นอยู่ในสายตาเฮ้ย
คุณหลบคุณหลบคุณหลบคุณหลบให้ผมเห็นในสายตา ให้ไงผมให้ไง

สามสิบนาทีคุณโทรขึ้นมาเลยเหนือกว่าข้างบน

ให้คุณตัดสินใจกันประเทศนี้

ผมไม่ต้องหาลือแล้วผมจะเอาเรื่องจริงมาพูด
ว่าทำไมมันมาถึงวันนี้มันเพราะอะไร
มันตลาดใหม่ดอนเมืองมันได้ครีมกระปุกนึงเหรอ นี่มันเป็น

ทหารสองคนรถหนึ่งคันต้องออกกฎหมาย
ผมก็เลย มันมันอะไรกับผมมากมายเนี่ย

เกเลิกไม่ได้เล่นจำอวดนะลิเก

ไม่ต้องพูดกันอีกจบโอเคดีกว่ามันไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ลามแล้วล่ะครับขณะนี้
สารได้ออกทั้งหมายจับ
พันตำรวจโทสันทนะประยูณรัตน์

ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลโดย
มีผู้ที่มาให้ปากคำทั้งหมดเนี่ย

มีผู้ที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด คน

พันตำรวจโทสันทนประยูรรัตน์
ข้อหากันโชคทรัพย์นี่ห้าปีนะครับ

พหลโยธินเพชรซอยแปด

ที่ห้องชุดของพันธุโทสันทนะ

พอเราใช้หนึ่งอ่านมาตามหมายอีกรอบหนึ่งแล้ว

ได้รับการยืนยันว่า

นะครับ ขออนุญาตครับ

เข้าไม่ได้ สื่อมันเข้าสื่อมันเข้า อย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นครับ การเชิญเข้าข้างในเลย ตำรวจตำรวจตำรวจครับตำรวจ ตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจพี่เข้ามาเข้ามา
ขณะนี้นะฮะที่หน้าห้องนะฮะ เหตุการณ์สืบเนื่องมาจาก
ที่ตลาดใหม่ดอนเมืองซึ่งมีการตรวจค้นครีมผิดกฎหมาย
ก็พบว่ามีการใช้กำลังบีบบังคับจ่ายค่าคุ้มครอง
นะสอสอเข้า ท่านครับถ้าเกิดไม่จ่ายเนี่ยโดนกรีดรถ ครับครับ
ไม่จ่ายไม่เปิดร้านไม่ได้ อย่างนั้น พ่อค้าแม่ค้าก็บอกอย่างนั้นนะฮะ ก็มาให้ปาก
อย่างนั้นมันเรียกว่าค่าคุ้มครองแล้วนะครับ เป็นผู้มีอิทธิพล
ครับก็เหมือนที่ประชาชนเขาบอกนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของ
ความผิดในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะครับนะเราก็เอ่อ
มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อศาลนะครับในความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์นะครับ
นะซึ่งในส่วนของท่านสันทนะเนี่ยก็มีหมายจับถึงแปดหมายจับนะครับ
นะก็ความผิดก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับนะนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการตั้งรูปคดีเนี่ย
ขณะนี้ท่านเลขาธิการปปงนะครับนะรวมถึงท่านพลเอกชัยยะนะครับ
ประธานปปงเนี่ยก็รับไปดำเนินการแล้วในส่วนนี้นะครับนะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินคดีก็จะดำเนินคดี ทุกส่วนนะครับนะ
เพราะที่อาคารชุดนี้ไม่พบตัวใช่ไหมครับครับครับขณะนี้ตรวจสอบแล้วที่ปรากฏนะครับ
นะฮะไม่พบว่ามีผู้ใดอยู่ในอาคารดังกล่าวนะครับ
แต่เรื่องการสืบสวนเนี่ยเราจัดชุดสืบสวนลงไปทุกส่วนอยู่แล้วนะครับนะฮะ
แต่ว่าในการตรวจค้นวันนี้นะครับขณะนี้เป็นการตรวจค้นตามหมายค้นของศาลอาญานะครับ
นะเมื่อสารอาญาอนุมัติหมายค้นเราต้องแบบตามหมายก่อน
เราต้องนำหมายมาปฏิบัติตามกฎหมายตามหมายค้นที่ศาลอาญาเนี่ยอนุมัติให้
เพราะว่าจะต้องรายงานสารกลับไปนะครับ มีหมายจับด้วยครับ ก็ยังมีหมายจับด้วย
นะฮะในเรื่องการจับกุมเนี่ยจะมอบตัวหรือไม่มอบตัวแล้วแต่
แต่ว่าในส่วนของเจ้าที่จะต้องตรวจตามหมายนะครับ
นะก็จะต้องสืบสวนจับกลุ่มตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ
แต่ยังไม่มีข่าวว่าติดต่อมา ยัง

ตัวตราตลาดไทย โดนและพันตำรวจโทสันทนะ
ตร เออแต่เมื่อเช้าผมก็ บุกหานายก
โทรหาผบจากทิพย์นะ เออตกลงรับจริงไหมที่ท่านบอกว่าใครโทรมาก็รับคนบ้า
มาก็รับ จริงอันนี้ผมยืนยันเพราะผมใช้เบอร์คนอื่นโทรไปเนี่ยแกก็รับ
แกก็บอกแกกำลังจับยาบ้าสิบล้านเมตรอยู่

ตั้งสามสี่ร้อยโล นะฮะ ใช่ค่ะ
ก็คุยบอกว่าแหมแกไม่สบายใจเลยเนี่ยไม่อยากจะพูดถึง

คือพันตรวจโทสันทนะโทรไปหาท่านพบโดยที่ท่านไม่รู้ตัว
ท่านบอกท่านทำงานอยู่ท่านก็เลยโทรกลับ
ไปที่นั่นน่ะ คอลโมสัญจรอยู่
วันนี้สันทนาก็เลยโดนทีเด็ด

หมายจับครับท่านผู้ชมครับโดนไปทั้งหมดสี่สิบห้าหมาย

ร่วมกันกันโชคทรัพย์ ออกกับใคร อา
คนนี้ก็เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มของพันตรวจโทสันทนะ
พันธุรกิจสันทนะเองโดนแปดหมายครับ

อันนั้นหมายความว่ามันเป็นต่างกรรมต่างวาระ
แต่ข้อหาเดียวกันนะฮะข้อหาเดียวกัน
ก็คือข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย
เพราะว่ามีผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยสิบเอ็ดคนนะฮะ

สัมภาษณ์กันสดข้างหน้าเพราะผมไปที่คอนโด

เขากำลังเข้าไปอย่างที่เห็นตอนแรกแล้วครับ

ร่วมกันสนที่กำลังบุกเข้าไปที่คอนโดที่พันธุรกิจโทสันทนะอาศัยอยู่ ค่ะ
ขานตามปกติก่อนคือหมายค้นเนี่ยศาลอาญาออกนะก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอน คือต้องไปในเวลากลางวันด้วยนะไม่ใช่ไปเวลากลางค่ำกลางคืน คืออ่านหมาย
แล้วก็ต้องอ่านหมายให้ฟังแล้วเคาะประตูให้เวลาเขา
แต่เนื่องจากไปแล้วอยู่ที่ชั้นสิบห้าก็เคาะอยู่นาน
ก็ไม่มีคนตอบไม่มีคนขานรับนะก็เลยใช้ไอ้เหล็กพังเข้าไป
เมื่อพังเข้าไปก็พบว่าภายในเนี่ยไม่มีคนอยู่จะเปิดแอร์อยู่
นะฮะผมได้สอบถามพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านก็บอกว่าตอนเช้าสายรายงานอยู่ว่ายังมียัง

ตอนเช้ายังพบอยู่ยังอาศัยอยู่เมื่อคืน
แต่ว่าพอไปออกขอหมายค้นออกหมายจับมาวันนี้
ทั้งหมดสี่สิบห้าหมายนะฮะสิบเอ็ดคนนะฮะ
ก็ปรากฏว่าพันธุรโทสันทนาก็อาศัย
การ ดำดินหายไปแล้ว
เห็นบอกว่ารู้แล้วว่าถูกออกหมายแต่ยังไม่รู้รายละเอียด
แต่ไม่หนีหรอกจะเดินเข้าไปหาตำรวจเองด้วยซ้ำ

ก็มีข่าวว่าอาจจะไปมอบตัว
พรุ่งนี้ท่านรองโจ๊กก็บอกว่า
ก็แล้วแต่แต่ถ้าพบตัวก็ต้องจับกลุ่มตามกฎหมาย
ข้อหาร่วมกันการโชคทรัพย์เกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณมิ้นครับ
เพราะว่าแรกเขาไปจับกับเรื่องครีมไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิมันเริ่มมาจากตลาดที่มีการขายครีม
หรือว่าผลิตภัณฑ์ไม่ผ่านออยถูกไหมคะ?

ที่ว่าครีมทั้งหลายที่ไม่ผ่านออย
ค้นเริ่มจากพลตำรวจตีวิรชัยทรงเมตตา
เข้าไปดูซิว่าออยไม่มีไม่มีใบจดแจ้ง
ทำโรงงานประกอบกันอยู่ภายในตึกแถวไม่ได้มาตรฐาน
นะฮะก็ไปถึงที่ตลาด
ตลาดก็คือตลาดใหม่นี่แหละครับตลาด ใหม่ดอนเมืองนี่แหละครับ ค่ะ

มีอาคารมีทั้ง พลาซ่าที่อะไรลุกล้ำที่สาธารณะ

ปิดไปหมดเลย อ่านะฮะทางเขตดอนเมืองก็ออกมา
คือคุณเห็นหรือยังว่าจากครีมนะ
ขยายไป ก็ไปเรื่องตลาดไปเรื่องผลประโยชน์
มาท้ายสุดวันนี้โดนค่าคุ้มครองครับ
วันนั้นคุณชุวิตไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าไหนไม่มีใครบอกไม่มีไม่ได้จ่าย
ผมถามแกเขาก็หลบผมไปก่อนเพราะว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขาเป็นพยาน
การเป็นพยานเขาก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดเผยตัวกล้าพูดอะไรนะผมก็เข้าใจ
คงจะไปให้การให้ปากคำไว้
คงให้ปากคำว่าถูกเรียกค่าคุ้มครอง
ค่าคุ้มครองท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยปกติเนี่ยตลาดแต่ละตลาดเนี่ย
จะมีคน ดูแลผลประโยชน์การดูแลผลประโยชน์ในกรณีนี้เนี่ย
เท่าที่ผมถามพลตำรวจตีสุรเชษฐ์ท่านบอกว่า
พยานที่มาให้ปากคำว่าโดนเรียกค่าคุ้มครองถ้าไม่จ่าย
ถ้าไม่จ่าย โดนกรีดรถ
ถ้าไม่จ่ายไม่ให้เปิดร้าน

วินมอเตอร์ไซค์วินรถตู้วินอะไรต่าง

แต่ข้อโต้แย้งของพันตำรวจโทสันทนาบอก

ใช่เขาบอกว่าไม่ได้เรียกค่าคุ้มครอง
แต่ขอความร่วมมือเขาใช้คำนี้

แล้วแต่ใครจะจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายก็ไม่ได้เป็นไร
เพราะว่านี่เป็นค่าบริหารจัดการค่าเก็บขยะค่าไฟค่ายาม
นะจุดก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
อยู่ตรงที่ศาลก็คงจะมีพยานมีหลักฐาน

ทั้งหมด สี่สิบห้า หมาย สิบเอ็ด คนรวมทั้งพันตำรวจโทสันทนะ
โดนไปแปดหมายก็ต้องไปแก้ต่างกับศาลแล้วครับ
เพราะว่าขนาดสารออกหมายจับแล้วก็คงจะมีพยานมีหลักฐาน

เป็นคดีก็ต้องไปต่อสู้ไปต่อสู้ตามกฎหมาย
ก็ลองดูว่าขณะนี้พันธุรโทสันทนะอยู่ที่ไหน
เพราะตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่

เพราะมีหมายจับมีหมายค้นค้นต้องค้นบ้าน

คุณชูวิทย์สรุปว่าตกลงผบตรบอกว่า
ประชาชนทั่วไปคนบ้าหรือใครโทรมา

ว่าข่าวเรื่องนี้มันมาจากพันธุรโทสันทนะ

ทำท่าตอนแถลงข่าว

ผมก็ทดลองโทรหาพบตรจากทิพย์ชัยจินดา
พบตรแกรับเอง

ในขณะที่ท่านกำลังแถลงข่าว
กรณีวันนี้นะจับยาเสพติดได้

ก็จับได้มีร่วมผู้ร่วมแถลงข่าวคือพบตร.
ท่านเฉลิมเกียรติแล้วก็พบชน

ขณะที่ผมโทรไปเนี่ยท่านกำลังแถลงข่าวอยู่
แล้วผมก็เรียนถามกับพบตรตรงว่า

พบตรคนนี้ไม่เหมือนใครจริงนะ

จะพูดในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดที่วันนี้เนี่ยพบเนี่ยที่ท่านเอามาแถลงข่าวพบตรเนี่ย
ค่ะ เป็นล็อตใหญ่ ใหญ่ใหญ่อันดับต้นๆนะฮะ ใหญ่มาก ใหญ่ตกใจเลยค่ะ
อันดับต้นขนาดว่ายาบ้าเนี่ยสิบล้านเมตร เยอะมากค่ะคุณชุวิต
สิบล้านเมตรห้าสิบกระสอบยาไออีกสามร้อยเก้าสิบแปดกิโล
กิโลกรัม แต่หลังเนี่ยคุณมิ้นและท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
สิบล้านเม็ดนะ แล้วไม่ได้ พบที่ไหนนะหลักล้านหมดเลยค่ะ ระยะหลัง

ก็แสดงว่าลอดหูลอดตามาจาก
จะมาจากเหนือและจากอีสานก็แล้วแต่นะ
ผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังง่าย
ถ้าเกิดยาเสพติดคือสินค้าชนิดหนึ่ง

ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดที่พบเนี่ยนะ

กลุ่มว้าเหนือ กลุ่มว้าใต้ นะส่วนมงค์เนี่ยก็จะเป็นสายขน
ทีนี้เราแบ่งหลักสูตรสูตรของการทำงานยาเสพติดเนี่ยคือโรงงานโรงงานหนึ่ง
ทั้งหกโรงงานเขาบอกว่าแต่ละโรงงานผลิตได้สองล้านเมตรต่อวัน
ก็แสดงว่าจำนวนเนี่ยมันทะลักนะฮะแต่ถามว่าคุณมิ้นสิบล้านเม็ดนี่
คุณว่าเอาไว้เสพเอาไว้ขายเป็นรายย่อยไหมขายไม่ไหว
ขายรายใหญ่ค่ะส่งออกเลยล่ะ
แล้วดูตรงนี้ครับโรงงานโรงงานทั้งหมดหกโรงงาน
โรงงานก็คือโรงงานที่ผลิตนะฮะมีหัวเชื้อนะฮะสารเคมีแล้วก็มาผลิตนะฮะ
ปั๊มออกมาเป็นยาบ้าใส่กระสอบรัดไว้นี่คือโรงงาน
ทั้งหมดหกโรงงานก็จะส่งให้กับสายส่ง
สายส่งเนี่ยแน่นอนครับเขารับมาจากโรงงาน
ราคาเหมือนกับขายสินค้าราคาหน้าโรงงานนี่คือราคาหนึ่ง
ผู้ที่ไปส่งเนี่ยก็ถือว่าอย่างนี้เป็นอะไรครับถ้าภาษาตลาด
คือสินค้าที่ถูกกฎหมายก็คือหยี่ปั๊ว หยี่ปั๊วนี่คือสายส่ง
เพราะส่งทีเนี่ยไม่ได้ส่งทีห้าร้อยเมตรพันเมตร
ส่งเป็นล้าน ส่งเป็นล้านเม็ดนะฮะส่งเป็นกระสอบ
การส่งเนี่ยก็ผมก็เรียนให้ทราบนะฮะว่าคร่าวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีส่งมาเนี่ย
ก็คืออยู่สองสายนะฮะสายเหนือนะฮะกับสายอีสานนะฮะ
เมื่อเหนือถูกจับจ้องเยอะคือเหนือเป็นเส้นทางดั้งเดิมของยาเสพติด
เดี๋ยวนี้ก็จะไปทางอีสานคืออ้อมไปทางลาวเข้าไปทางลาวก่อน
จากพม่าคือโรงงานพวกนี้อยู่ที่ลอยต่อที่พม่า
ก็จะเป็นโรงงานที่หนึ่งเนี่ยนะฮะโรงงานที่หนึ่งอยู่ที่บ้านโหปัง
ติดชายแดนประเทศจีนทางตะวันตกเป็นของพวกตระกูลเหวยนะผลิตยาบ้า
โรงงานที่สองบ้านปางเวยอันนี้ก็ของกลุ่มเวยเสียกัง
โรงงานที่สามบ้านเมาเป็นของกลุ่มว้าผลิตทั้งฝิ่นเฮโรอีนยาบ้า
โรงงานที่สี่ตั้งฉานตั้งยานเป็นของกลุ่มหวยเสียกังเหมือนกันนะผลิตยาบ้า
โรงงานที่ห้าบ้านปางซางของตระกูลเป่าผิดยาบ้า
โรงงานที่ หก บ้านศพหลวยติดชายแดนจีนไปทางใต้ของกลุ่มโกกัง
กลุ่มต่างเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นโรงงานผลิตอาจจะผลิตยาบ้า
ผลิตเฮโลอินผลิตไอซ์อะไรต่างทีนี้พอส่งไปที่หยี่ปัวเนี่ย
วิธีการมันก็จะมีทางเหนือกับอีสานทางพม่าจะอ้อมเข้าไปทางลาวก่อน
ลาวแล้วขนเข้ามาทางนครพนมทางหนองคายนะฮะ ข้ามแม่น้ำโขงมาทางนั้น ค่ะ
ทีนี้พอมาที่ตรงจุดนี้เนี่ยเขาจะต้องตรงนี้ครับ
ตรงนี้ที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้คือตรงไหนครับ
ตรงนี้คือที่ที่พักยาครับ ที่พักยานะฮะที่พักยาเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นชุมชน
ค่อนข้างที่จะแออัดนะเพราะว่าการพักยาเนี่ยจะทำให้เกิด จะไม่ถูกจับได้
ก็มักจะเป็นจังหวัดที่มันมีคนอยู่เยอะๆไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง อยุธยาอย่างเงี้ยนะ หรือปริมณฑลของกรุงเทพนะอืมอืมค่ะ
แต่เที่ยวนี้ทั้งสองล็อตเนี่ยนะเป็นพันล้านนะครับที่ วันนี้ตำรวจ ค่ะ
โดยท่านพบตรเนี่ยเป็นผู้นำแถลงข่าวที่มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ

การพักก็ รอที่จะขนออกต่างประเทศ
็อตนี้คุณมิ้นก็คงจะเชื่อว่าเขาส่งออกต่างประเทศ
ไอเนี่ยสมัยก่อนเป็นที่นิยมมากแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่า
ยาบ้าที่ผลิตจากทางแถบหกโรงงานกระจายเริ่มออกไปทางต่างประเทศ
ไม่ได้ใช้บริโภคภายในประเทศไทยนะฮะอาจจะมีบ้างนะฮะ
แต่พบว่าในปัจจุบันเนี่ยยาบ้าล็อตใหญ่เนี่ยจะถูกพบอยู่จำนวนมาก
ซึ่งยาบ้าชุดนี้เป็นชุดที่เตรียมขนออกไปต่างประเทศครับ
นอกจากจะบริโภคบางส่วนแล้วยังเอาไว้ส่งออกนะฮะไปขายอย่างต่างประเทศ

เราเจอกันใหม่วันจันทร์อย่าลืมนะคะห้าโมงเย็น
ค่ะคุณผู้ชมเปิดมาช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า เวลาใหม่ห้าโมงเย็นเจอเร็วขึ้น จันทร์ถึงศุกร์แฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็น เหมือนเดิมเริ่มวันจันทร์หน้าห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ